อีกเหตุสลดเหมือนกันคือไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันคุณ
คุณผู้ชมฟังข่าวนี้นะฮะลูกชายวัยห้าสิบเจ็ดปี
ไม่ให้แม่วัย แปดสิบสอง ปีกินข้าวกินปลาเลย
ให้กินแต่น้ำปลาปลากรอกน้ำปลาปลาให้แม่
หวังจะให้แม่ตายเพื่อจะได้สมบัติคุณ
แต่สุดท้ายนะคุณนะลูกชายเสียชีวิตเองตายคาบ้าน

ทีนี้ผู้เป็นแม่วัยแปดสิบสองก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละคุณ
ไร้คนมาช่วยเหลือจนกระทั่ง คนแถวนั้นเขาได้กลิ่นเหม็นเน่า
ก็เลยต้องเข้ามาดูบ้านนี้ปรากฏมาพบสภาพที่น่าสลดใจ
เพราะคุณยายยังมีชีวิตอยู่และคุณยายหิวข้าวหนักมากนะครับ
ไปใจ ลูกชายยาย
ตายแล้ว มือสองมือ ครับ อ๋อครับครับครับครับ

เพิ่นเพิ่นเสียชีวิตแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้เด้อ

หลายๆแน่เด้อเข้ามัน

ข้าวเหนียว โอ้ได้ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมมาหามาให้นะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องสลดใจ
ซึ่งถูกเปิดเผยหลังจากสารวัตรสพสตึกจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้น่าจะมีคนตาย

ทีนี้ฮะพอเข้ามาตรวจสอบพบว่ามีคนตายจริงภายในบ้านนะครับ
ก็ประสานหน่วยกู้ภัยวังกรูดเข้าร่วมตรวจสอบ
ที่บ้านหนองบัวเหนือตำบลนิคมนะครับที่จังหวัดบุรีรำ
ภายในบ้านจากการมาตรวจสอบนอกจากพบคุณยายวัยแปดสิบกว่าแล้ว
ยังพบศพของนายทองดีสารางามอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงไม้สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อย
ขออภัยคุณผู้ชมเพราะศพเขามีหนอนเจาะทั่วร่าง
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วัน
คุณถ้าลูกชายเสียชีวิตมาแล้วสี่วันผู้เป็นแม่ก็อดอาหารมาสี่วันแล้วนะนะครับ
และก่อนหน้านั้นไม่รวมที่ลูกชายกรอกน้ำปลาปลาให้แม่กินอย่างเดียว

เจ้าหน้าที่ก็ต้องจุดทูปแบบนี้นะครับเพราะว่าเพื่อจะดับกลิ่นด้วย
เตียงใกล้กับศพก็พบคุณยายนวลสารางามอายุแปดสิบสองปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในสภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ตามมีตามเกิดแล้วครับเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในมุ้งคนเดียว
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยสอบถามคุณยายนวล
คุณยายนวลก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายนะ
คำแรกที่หน่วยกู้ภัยได้ยินเสียงจากคุณยายก็คือยายหิวข้าว
ไม่ได้กินข้าวมา สามถึงสี่ วันแล้วตอนนี้อยากกินข้าวเยอะ
ข้าวเหนียวปลาร้าบองอะไรเนี่ยนะฮะ

คุณยายก็เล่าเรื่องสลดใจในครอบครัวให้ฟังแบบนี้ครับ

ยายเองก็ป่วยติดเตียงกลายเป็นคนพิการ
หลังจากนั้นลูกชายก็ถือเอาบัตรคนชราและบัตรคนพิการ

ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาชีวิตก็อยู่ด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากลูกชายได้เงินมาเอาไปซื้ออะไรฮะ
ซื้อเหล้าซื้อเหล้ามากินเองไม่ซื้อข้าวให้แม่กินเลยนะฮะ
โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาลูกชายมีพฤติกรรมเหมือนจะให้
ตัวแม่ตายคุณอยากให้แม่ตาย
เพราะอยากได้ที่ดินกับบ้านเพื่อเอาที่ตรงนี้ไปขาย
ด้วยการไม่เอาข้าวมาให้แม่กิน
บางครั้งนะลูกชายนะคุณนะมานั่งกินข้าวอยู่ข้างเตียง
เมื่อแม่ขอกินข้าวด้วยลูกชายบอกไม่ให้กิน
น้ำดื่มดีก็ไม่ได้ดื่มนะคุณ
ได้ดื่มแต่น้ำปลาปลาที่ลูกเอามากรอกให้กินประทังชีวิตไป
ที่สำคัญนะคุณยายนวลเล่าต่อให้ฟังบอกว่าทุกครั้งที่ลูกเมาก็จะทำร้าย
ทุบตีคุณยายตลอดทุบตีแม่ตลอดจนช้ำไปทั่วร่างกายแล้วนะฮะ
ตอนนี้ลูกตายจากนี้ไปก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง
บ้านนี้ก็ไม่มีไฟแล้วไม่มีใครหาข้าวหาน้ำให้กิน
เพราะตอนลูกอยู่อย่างน้อยนะคุณ
ก็ได้กินน้ำปลาปลาประทังชีวิต
คุณยายบอกแบบนี้คุณผู้ชมฟังเสียงคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ละหากเป็นอยู่ เป็นป่วยมันบ่ตายนี่จากมันจักเทีย แล้วมันอยากให้ตายแล้วมันเลยเหตุให้ตาย ลูกชายได้ตายก่อนเลย ยาย
ก็เลยบ่ตาย จากบาปกรรมมี
โอ้โหคุณผู้ชมคุณมิ้ว สงสารคุณยาย

ว่าลูกอยากให้แม่ตาย

อกจากนี้ทีมข่าวยังได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกันนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินลูกชายทำร้ายแม่เป็นประจำ
ได้ยินเสียงเลยนะแล้วก็ไม่ให้แม่กินข้าว
แต่ทีนี้เพื่อนบ้านก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เคยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้ว
แต่ยายก็บอกว่าลูกชายไม่ได้ทำอะไร

เพราะก่อนหน้านั้นก็รักลูกชายนะ
วันพบศพคือมีคนได้กลิ่นเหม็นรุนแรง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะครับ
จุดธูปเพื่อดับกลิ่น เหมือนกับว่าเวลามีเงินเงินเงินผู้สูงอายุเข้ามานั่นแหละ

จะมีปัญหาแล้วก็จะโดนตีแล้วก็เวลาหิว

ใช่ บางทีแกนอนอยู่เฉยอย่างนี้
ใช่ตีตีแล้วทีนี้บางวันก็เจอฝาโอ่ง
หน้าบวมหน้าช้ำพี่ก็แอบดูแอบดูทุกครั้งแหละ
พอตีที่แรกชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจมานะ
พมก็มาเหมือนอะไรใครก็มาหมดเทศบาลมา
เขาแจ้งว่าคุณยายถูกตีแต่พอพอความที่ว่าแกรักลูกแกเนอะ
พอเข้ามาแกก็บอกว่าลูกแกไม่ได้ทำอะไรแก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายนะฮะลูกชายที่อยากให้แม่ตาย
ทรมานแม่ไม่ให้แม่กินข้าวกรอกแต่น้ำปลาปลาสุดท้าย
ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่านะคุณนะตัวลูกชายตายก่อนแม่แล้วนะฮะ
ส่วนสาเหตุการตายเนี่ยขณะนี้ได้ส่งศพไปชนะสูตรนะครับ
ก็ต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ